ออกมาเต้น ออกมาเต้น
ด็ดขาดลีลา
เลย ออกมาเต้น ออกมาเต้น เต้น

วันนี้พี่จะมาสอนออกกำลังกายท่ายาก

เขาบอกว่ามีสูตรลดน้ำหนัก

ผมต้องไปผมต้องตามรอยพี่ป่าแล้วครับ

ซิปแตก ตอนแรกกะจะไปเต้นเวลาเดียวกับท่านนายกซะหน่อยเต้นตอนเย็น แต่ดูไปดูมาเอ๊ะฝน ครับ

อากาศดีเย็นสบายในกรุงเทพ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นหลายคน

ภาคอีสานฝนตกเยอะภาคเหนือก็มีฝนตก
แล้วก็ฝนเหล่านี้ก็เป็นผลพวงมาจากพายุ

ก็คือจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งวันนี้นะครับ

ก็จะมีการเอาฝนจากทะเลเข้ามากระจายตัว

แต่เป็นเรื่องของปริมาณน้ำที่จะมาเท

ว่าหลังจากนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับรวมไปถึง

ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้

พัฒนาความระลมได้แรงกว่านี้แล้วนะครับ

ประเทศเวียดนามตอนบนลาวตอนบน
แล้วก็ทีนี้เนี่ยนะครับก็จะค่อย

ภาคเหนือของไทยแล้วก็ไปอยู่ที่พม่าแต่ว่าช่วงที่ผ่านเมืองไทยของเรา
ก็จะเอาฝนมาตกแต่อย่างที่บอกแล้วครับว่า
ด้วยกำลังที่อ่อนลงอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
ความรุนแรงอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือ
ปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมานี่คือเส้นทางนะครับ
สังเกตว่าพอขึ้นฝั่งก็อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็จะมีทิศทางเบี่ยงขึ้นไปตรงนี้นะครับ
สีเหลืองคือพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบ
จากพายุลูกนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า
หลังจากนี้เป็นยังไงสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

ก็พบว่าจากอิทธิพลของพายุลูกนี้ที่หมุนอยู่ตรงนู้น
มีการดูดเอาฝนดูดเอาความชื้นที่อยู่ในรอบเข้าสู่พายุลูกนี้
ดังนั้นในวันนี้จะมีลักษณะของฝนที่เคลื่อนตัวผ่านภาคเหนือ
อีสานตอนบนเข้าสู่พายุลูกนี้นะครับที่ถูกดูดเข้าไป
หลังจากนี้ก็จะค่อยมีการกระจายตัวออกมาอย่างต่อเนื่องจากฝนที่หอบมาพร้อมกับพายุ
โดยตอนนี้ล่าสุดตรวจสอบพบว่าภาคเหนือครับเกือบทั้งภาคฝนเทลงมา
อีสานตอนบนก็ฝนตกเยอะเลยทีเดียว
ตอนนี้ภาคเหนือจะสังเกตว่ามีสีเหลืองก็คือฝนตกหนักนะครับ
ส่วนภาคใต้เนี่ยนะครับก็เน้นตกหนักหน่อยบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันซึ่งเป็นจุดที่เป็นด้านปะทะลมพอดี

นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจน
ตัวพายุส่วนนี้เป็นหางของพายุ
มีการดูดเอากลุ่มฝนเข้าสู่ใจกลางพายุ
ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าหากเราดูภาพภาพนี้นี่คือสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะคำนวณต่อไปเรื่อยก็จะพบว่าพายุลูกนี้
ผ่านลาวตอนบนในช่วงกลางดึกคืนนี้ต่อเนื่องพรุ่งนี้เช้า
แล้วก็จะเคลื่อนที่เฉียดไปบริเวณทางตอนบนภาคเหนือเข้าสู่ประเทศพม่าต่อไป
คาดการณ์ฝนสะสม สิบสอง ชั่วโมงครับ
ส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
รอยต่อระหว่างภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือเนี่ยนะครับ

สังเกตว่าหนาทึบเลยทีเดียวเยอะกว่าเมื่อวานนี้นะครับ

ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตวันนี้ทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ทีนี้จากการตรวจสอบก็พบว่าในกรุงเทพ

เมื่อวานนี้เตือนไปแล้วว่าอย่าเพิ่งตากผ้า
วันนี้ก็งดไปก่อนนะครับ

ก็ระวังเรื่องของการใช้รถแช่หนน

เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนไปเตรียมตัวก่อน
ทำงานไม่พัก เลย เป็นหัว บ่อย ทำยังไง ทำยังไงจะหายเออ ช้าๆหน่อยครับพี่